ก็ตอนแรกคิดว่าไม่ตื่นเต้นค่ะ

ตอนแรกตอนแรกเป็นอารมณ์ กังวลมากกว่าครับ

กลัวตัวเราเองจะไม่ทำนู่นทำนี่ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตอนนี้ลืมเรื่องกังวลหมดละ

เรารับงานจนโค้งสุดท้ายจนมาถึงงานแต่งเป็นไงบ้าง ก็ ดอกเบี้ยมันเดินนะคะก็ต้องรับ ก็ต้องรับงานนิดนึง นะคะงานแต่ง

ก็หยุดรับสองวันก่อนหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ก่อนน่าจะถึงว
เราสองคน ค่ะ เป็นไงบ้างเห็นงานวันนี้มันเหมือนในฝันที่เราวาดไว้ไหม เหมือนไหม ก็อย่าง

อะไรนะครับ ไม่รู้ครับ ไม่ทราบเลยครับ
บอกไม่ได้เลยครับ ใช่ค่ะก็เดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ก็ไม่รู้อะไรเลยจำอะไรไม่ได้เลย

เหนื่อยจนหลับอะ เหนื่อยจนหลับ
แต่ก็หลับหลับตื่นตื่นๆกังวลบ้าง
ตื่นเช้ามาเอ๊ะเช็คว่าแบบทีมงานมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
คือเหมือนความฝันแหละครับ คือเราก็ฝันว่าเราคงจะได้วันหนึ่งเราจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็
วันหนึ่งเราจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรเงี้ยวัน
จริงมันก็ไม่ว่างานมันจะออกมาเป็นแบบไหน มันก็คือสิ่งที่เราฝันไว้นั่นแหละครับ
มันก็คือโอเคมีงานแต่งงานมีครอบครัวใช้ชีวิตด้วยกันเป็นสามีภรรยากันมันก็

ใช่ค่ะ ก็
จริงแล้วเจ๊ว่าความความผูกพัน
แล้วก็สิ่งที่เราทำให้กันในทุกวันที่ผ่านมามันก็คงเหมือนเดิม
แต่ว่าเราอาจจะมีเป้าหมายที่ที่อาจจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึง
หลังจากที่โอเคหนี้เนอร์ทุกอย่างมันเคลียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะมีเป้าหมายใหม่อีกเป้าหมายหนึ่งที่ก้าวก้าวไปอีก step หนึ่ง
หลังจากวันนี้ อะไรนะคะ

จริงแล้วเราก็คืออยากให้เป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุด
ก็คือซึ่งกันและกันก็คือเราก็อยากจะทำให้เขามีความสุขที่สุด

ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่สิ่งที่เป็นเป้าหมายหลัก แล้วก็เป็นเป้าหมายใหญ่ที่สุดที่เราสองคนเคยคุยกัน
แล้วก็คิดว่าหลังจากที่แต่งงานไปเป็นสามีภรรยาภรรยากันเนี่ย
เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยยังไงก็จะต้องเป็นครอบครัวที่มีความสุข
แล้วก็จะต้องเผื่อแผ่ความสุขให้กับคนรอบข้างให้ได้มากที่สุดครับ
ถ้าถ้าถามปกติเนี่ยจะว่าแม่แม่บ้านแม่เรือนเลยคงคงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์

คือหลักๆเจี๊ยบก็จะยังทำงานอยู่ค่ะ
ยังไม่ได้คิดเลยครับว่าจะไปที่ไหน
เพราะว่าตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วจนถึงวันนี้
ก็จะวุ่นวุ่นจะวุ่นวุ่นเรื่องวางแผนแต่งงานงานแต่งงาน
ค่อยคุยกันอีกทีนึงว่าเขาอยากจะไปไหนอยากจะไปทำอะไรบ้าง
แสดงว่าถ้ามีน้องนี่ยังอีกนานเลยใช่ไหมคะ มีอีกนาน

ก็ยังอีกสักพักหนึ่งค่ะยังยังไม่
ยังไม่เปิดอู่เลยยังไม่ใช่
แต่งงานก็คงขอทำงานก่อนแล้วค่อยหลังจากนั้นค่อย

จริงๆสมัยนี้ก็ค่อนข้างคุณหมอค่อนข้างเก่งแล้วก็ยังยังทันอยู่

ก็มีมีญาติญาติครับที่ที่ ผู้หญิงมีลูกตอนอายุ สี่สิบสี่ นะแล้วเพิ่งไปเพิ่งไปคุยกับญาติมา
ก็บอกว่าก็ถ้าเกิด ดูแลสุขภาพดีๆแล้วก็ ให้ร่างกายของทั้งสองทั้งทั้งสามีภรรยาเนี่ยแข็งแรงทั้งคู่
ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการมีลูกตอนอายุ เลย ใช่ค่ะ

ในวันนี้ใช่ไหมครับ ก็คงจะเป็นการทานเลี้ยงธรรมดาช่วงแรกนะครับ
แต่ว่าพิธีพิธีที่จริงจังเลยที่เราต้องตั้งใจที่จะให้มีในวันนี้เลยก็คือ
พิธีแต่งงานแบบแบบคริสต์ที่ที่เรายกเหมือนยกในโบสถ์มาไว้ไว้ที่ที่งานครับผม

อยากให้อยากให้ แขกที่ไม่เคยได้ได้เห็นถึงถึงพิธีจริง ๆ ที่เป็นแบบ คริสเตียนจริง ๆ

เพราะบางท่านไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่โบสถ์ในตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็เลยคิดว่าเหมารอบมาเป็นทีเดียวเลยตอนตอนกลางคืน

เลิกกี่โมงอะคะได้เลิก จริงๆเราเรา
งานวันนี้ครับเซ็ตทุกอย่างไม่มีฤกษ์เลยครับ
แต่ว่าเราก็จะเซตเวลาให้ ให้ ให้ตาม schedule งานให้ให้เหมาะสมกับช่วงเวลา ตาม schedule

ชุดงานแล้วก็ after ค่ะ แค่สาม
พอแล้วค่ะ สามก็เยอะแล้วเนาะ ก็ก็ก็เยอะ ก็
ก็มีชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดตอนตอนพิธีจริง

แล้วแหวนกี่กะรัตคะ
แหวนเหรอครับ เป็นแหวนเกลี้ยงนะครับ ไม่มี
ก็จริงๆแล้วเอ่อเจี๊ยบว่าด้วยความที่เราสองคนคบกันมาค่อนข้างนานแล้วอะค่ะ
เรื่องกะรัตเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเครื่องวัดอะไร

เราก็คุยกันแล้วว่าเอาที่แบบ พอเขาเรียกว่าอะไรพอที่เราจะใส่ในชีวิตประจำวันได้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเราเลือกใหญ่ไปครับ
พอถึงวันที่เราไม่ได้วันแต่งงานเป็นวันชีวิตปกติ

ที่มันพอเหมาะพอดีแล้วก็สวยงาม

จริงๆแล้วก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านบอกนะครับว่า
หลังจากแต่งงานมันก็จริงๆเหมือนกับเราก็นับหนึ่งเริ่มนับหนึ่งชีวิตคู่จริงๆอีกครั้งหนึ่งอะนะครับ

ก็เก็บมาคิดครับว่าชีวิตเรามันก็คงจะต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
ปีจริงๆมันอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับบางคน
หรือสำหรับเราเอง เพราะฉะนั้นเราสองคนก็คงจะต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ปี สิบหก ปี คงจะต้องนับกันไปใหม่
แล้วก็คงจะต้อง ศึกษาแล้วก็ เข้าใจกันต่อต่อไปอะไรเงี้ยครับ อย่างระยะทางมันยาวนานมีวิธีเติมความรักกันยังไงบ้าง มัน มันฟังไม่ทัน เอา เอาเอาไหนก่อน ดีครับ เดี๋ยวนะ ยังไงนะคะ มีคำมั่นสัญญาอะไรไหมในชีวิตคู่ เอ่อสัญญาไหม คือหมาย

ธีเหรอคะ อ๋อในอ๋อในชีวิต หมายถึงว่าในชีวิตคู่
คือจริงเราสองคนตอนคบกันนะคะ
คือมันไม่ได้มีคำมั่นสัญญาว่าเธอต้องเป็นอย่างนั้น

ไม่เคยเพียงแต่ว่าทำทุกๆวันให้ให้ดีที่สุด
แล้วก็ทำเหมือนกับว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะได้เจอกัน
อะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ ใช่มันไม่ได้มี

เราจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขที่สุดค่ะ
คิดว่าหลังจากหลังจากงานแต่งสักพักหนึ่งครับผม
ไม่มีครับ ใช่ครับผม ไม่มี เปลี่ยนนามสกุลไหมคะ ก็
หลังจดทะเบียนก็คงต้องเปลี่ยนค่ะ

เปลี่ยนเป็นนายได้ไหม
ก็แล้วแต่เขาครับแล้วแต่เขาจริงๆตรงนี้ไม่ซีเรียสเลยครับ
จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ติดค่ะเป็นเป็น
เรื่องห่อตอนนี้ยังไหวครับ
ยังเลยครับคิดว่าหลังจากแต่งงานคงจะเริ่มลุยต่อ
ในเรื่องของเรือนหอที่ที่มันสร้างค้างไว้ครับ
คิดว่าคงจะทำต่อให้เสร็จแล้วก็ย้ายเข้าอยู่ในในเร็ววัน
นอกจากวางแผนชีวิตครอบครัวแล้วเรื่องการทำงานของทั้งคู่เป็นยังไงบ้าง อ่าตัว
ผมเองก็คงจะลุยเรื่องเพลงต่อนะครับ
จริงแล้วเมื่อวานนี้ก่อนแต่งงานก็เริ่มมีผลงานใหม่เริ่มปล่อยแล้วครับ

ขยับมาเรื่อยๆจนจนเมื่อวานนี้เริ่มเริ่มเป็นตัว short film

แต่ตัวมิวสิกวิดีโอจริงๆคิดว่าน่าจะเป็นต้นเดือนกุมภาครับผม

แต่จะเป็นเพลงที่มันค่อนข้างเป็น signature ของตัวผมมากกว่าที่หลายๆคนคุ้นเคย
เช่นเป็นเพลงช้าๆเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เขาก็ขอว่าปีนี้ขอรับละครกลับมารับละครแล้วก็ขอรับเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากจะลุยเรื่องทำงานให้มากขึ้นเพราะปีสองปีที่ผ่านมาผมก็ขอให้เขาช่วยแบบ

คงจะดูแลเขาให้เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้
แล้วที่เราเท่าที่เราจะทำสุดกำลังของคนคนนี้ที่จะดูแลเขาได้ครับ
ก็จะดูแลให้มากที่สุดให้เขามีความสุขที่สุด
เป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดเลยครับผม เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน จริงๆก็คล้ายๆกันแหละค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็
ยังไงทุกวันนี้ก็คงดูแล มากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ
ก็คงใส่ใจรายละเอียดเหมือนเดิม แล้วก็ดูแลกันเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ยืนถ่ายรูปหน่อย นะคะ